คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการร่วมสืบทอดประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนของชาวล้านนา

แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่ภาคเหนือกัน

ทั้งพยาวทั้งเชียงใหม่ทั้งเชียงราย
ไปดูที่ไหนก่อนดีไปเริ่มต้นที่เชียงรายกันก่อนเลยนะคะ

กิจกรรมตักบาทเที่ยงคืนในวันเป็งพุธของชาวล้านนาเนี่ยนะคะ
เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานานนับพันปีเลยนะคะ

ชาวเชียงรายกว่า สามพัน คนก็สวมใส่ชุดสีขาว
เข้าร่วมตักบาทเข้าสารอาหารแห้งจนแน่นขนาดเลยนะคะ
บริเวณจุดนี้เลยคุณที่เขามีการตักบาดกัน
ก็คือสี่แยกประตูสลีที่เขตเทศบาลนครเชียงรายนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ในช่วงเย็นก็มีพิธีอัญเชิญพระอุปคุฎ
ขึ้นมาจากแม่น้ำกกนะคะ
แล้วก็นำมาประดิษฐานเอาไว้ที่วัดมิ่งเมือง
ซึ่งทำพิธีสวดพุทธมนต์ก่อนที่จะประดิษฐานบนรถบุษบกนะคะ
แล้วก็เคลื่อนขบวนออกจากวัดมิ่งเมือง
มายังบริเวณสี่แยกประตูสลี
รวมระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร

เป็นคติความเชื่อของชาวล้านนา
จะจัดขึ้นในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ
ตรงกับวันพุธแล้วก็ต้องเป็นวันพระ
ซึ่งแต่ละรอบปีจะมีวันเป็งปุ๊ดแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
หรือว่าอาจจะสามครั้งในบางปี
แต่ว่าบางปีก็อาจจะไม่มีเลยนะคะ

ถ้าเกิดว่าได้ตักบาทกับพระอุปคุฎ
ก็จะทำให้มีโชคมีลาบร่ำรวย
ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ครับ

ได้มีการจัดพิธีตักบาทเที่ยงคืนในวัดหลายแห่ง
อย่างที่วัดลี และก็วัดศรีอุโมงคำอำเภอเมืองนะครับ
โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ

ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมานะครับ
ด้านของพระวิมลยานมุณีบรองเจ้าคณะจังหวัดพยาว
และเจ้าอาวาสวัดลีพร้อมคณะสงฆ์
ก็ร่วมออกบินทบาทในช่วงเที่ยงคืน
ซึ่งปีนี้วันเป็งปุ๊ดยังตรงกับวันออกพรรษาด้วยนะครับ
ชาวล้านนามีความเชื่อว่าพระอุปคุฎ
ซึ่งเป็นพิสุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปชาองค์อุปชานะครับ

เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสดือทะเล
และในรอบหนึ่งปีพระอุปคุฎ
เสด็จขึ้นมาโปรดชาวบ้านก่อนเวลารุ่งอรุณ
พากันเตรียมอาหารไว้ใส่บาท
โดยหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาทพระอุปคุฎแล้ว
เชื่อว่าจะได้บุญใหญ่หลวงนะครับ
ปิดท้ายกันนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะก็มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวนับพันคนเลยนะคะ
พากันเข้าร่วมกิจกรรมตักบาทเที่ยงคืน
ที่บริเวณวัดอุปคุฎที่อำเภอเมือง
มีพระสงฆ์สามเณรจากวัดต่างๆมายืนรอรับบิณฑบาต
เป็นแถวยาวตั้งแต่บริเวณวัดอุปคุต
ไปจนถึงบริเวณพุทธสถาน
แล้วก็ไนท์บาซ่านะคะมีชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็นำข้าวสารอาหารแห้งนำเครื่องดื่มมาใส่บาทกันอย่างคึกคัก
แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะมีสายฝนโปรยปลายมาตกมาตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ใช่ครับโดยความเชื่อนะคุณของชาวเหนือแล้วก็ชาวไทยยวนเอง
เชื่อว่าพระอุปคุฎหรือว่าพระบัวเข็มยังมีชีวิตอยู่นะ
และทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำนะครับ ชาวไทยยวนเองจะเรียกว่าเป็นวันเป็งปุ๊ด
พระอุปคุฎท่านจะออกบินทบาทในร่างของเนรน้อยและก็จะออกมาเวลาเที่ยงคืน
ด้วยเหตุนี้แหละครับก็เลยเป็นประเพณีในการตักบาทเที่ยงคืนในวันเป็งพุธ
ตามความเชื่อนะครับ ครับ